ไปต่อที่จังหวัดนครราชศรีมาครับคุณผู้ชมครับ
มีผู้ชายสามคนนะฮะมาแล้วก็เอาศพ
เอาศพของผู้ชายคนหนึ่งที่มาด้วยกันนั่นแหละนะครับ
เอาไปทิ้งอยู่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านใหม่สำโรง
ตำรวจตรวจสอบแล้วอ๋อทั้งหมดนี้ทั้งคนที่ถูกเอามาทิ้งนะฮะที่เป็นศพไปแล้ว
แล้วศพเพื่อนมาทิ้งเหรอคือจะเอาพามาโรงพยาบาลเนี่ยพอมาถึงโรงพยาบาลรับตายก่อน
ผู้ชายสามคนขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเอาร่างของผู้ชายคนหนึ่งมา

ตอนนั้นกู้ภัยนะครับได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาตรวจสอบ
มาตรวจสอบก็พบว่าผู้ชายคนที่ถูกทิ้งไว้อายุสิบสี่เท่านั้นเอง
มีรอยไหม้ตามผิวหนังคล้ายถูกไฟช็อตหน้าผากนี้แผลแตกขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เสียชีวิต
ตำรวจสืบสวนสพศรีคิ้วไปตรวจสอบบ้านของผู้ตาย
พบนายสายชนสิงหารอายุยี่สิบสามปีพี่ชายของผู้ตายรับสารภาพว่าเขา
นี่แหละตัวเขานะน้องชายเขานายละดวงศรีแสงอายุสี่สิบสี่ปีนายแดนขาบจันทึก
อายุสามสิบเก้าปีชวนกันไปขโมยตัดสายไฟฟ้านะครับในฟาร์มไก่ร้างริมถนนมิตรภาพ
นี่แหละใช้มอเตอร์ไซคันหนึ่งกับ รถจักรยายนพ่วงข้างอีกคันนึง
พอเข้าไปในอาคารเขากับน้องชายเนี่ยปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็ใช้ครีมเนี่ยตัดสายไฟ แต่พอตัดได้สายเดียวเนี่ย
ตืดตืดตืดเหมือนไฟช็อตนะครับ ก็แล้วก็มีเสียงหล่นจากฝ้าเพดานลงมา
ตกใจสิครับคราวนี้ส่องไฟดูอ้าวเฮ้ยน้องเรานี่ว่ะ
ตกลงไปนอนคว่ำตัวแข็งแล้วครับ
จากนั้นทั้งสามคนก็ช่วยกันพาน้องชายเนี่ย

พอไปถึงที่หน้าโรงพยาบาลนะครับ

แล้วแยกย้ายกันหนีก่อนเนื่องจากกลัวความผิด
ต่อมาครับตำรวจตามไปจับตัวนายละดวง
แล้วก็นายแดนได้ในกระท่อมในไร่
ท้ายหมู่บ้านใหม่สำโรง
พบว่าโต๊ะวางของมียาบ้าอยู่เม็ดหนึ่ง
ในถุงพลาสติกแล้วก็อุปกรณ์การเสพ

ทั้งสองคนรับว่าไปซื้อมาด้วยกันซื้อจะมาเสพ
ทั้งสองคนรับสารภาพว่าร่วมกัน
ขโมยตัดสายไฟที่ฟาร์มไก่ร้างจริงด้วยนะครับ
นำตัวทั้งสามคนไปตรวจปัสสาวะ
หาสารเสพติดนะครับบวกสิครับ
ม่วงม่วงทั้งสามคนเลย

เวลากลางคืนโดยใช้ยานพานะ
ร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืน